คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ที่บุรีรำค่ะ
ลูกเลี้ยงยิงพ่อเลี้ยงตาย
แล้วสาเหตุมันแค่เรื่องของการทวงเงินค่าไฟ
คือพ่อเลี้ยงไปทวงเงินค่าไฟเจ็ดแปดร้อยอะค่ะ

เลี้ยงโมโหถึงขั้นไปเอาปืนมายิงพ่อเลี้ยง
ประเด็นคืออุตส่าห์มีเงินไปหาปืนมาเนอะ

แล้วก็ไปยิงพ่อเลี้ยงตายอะค่ะ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ที่ตัวเองฆ่าพ่อเลี้ยงจนเสียชีวิต

ตอนที่ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ

อายุเจ็ดสิบเก้าปีที่เป็นพ่อเลี้ยง
กระสุนเข้าที่ไทยทอยเสียชีวิตหน้าจอทีวีตอนนอนอยู่ในบ้านนะคะ
ที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำเมื่อคืนวานนี้
หลังก่อเหตุในเพชรเอาปืนไปทิ้งในสระน้ำหนีไปซ่อนตัวในป่า
จนเช้าวันนี้ตำรวจสภ.คูเมืองตามจับตัวเอาไว้ได้
แล้วในเพชรก็ยอมรับค่ะว่าก่อนเกิดเหตุเสพยาบ้านี่ไงคะ
ยาบ้าอีกแล้วอะเสพยาบ้าไปเม็ดนึงขาดสติแล้วก็ก่อเหตุขึ้น
ปมเหตุก็คือพ่วงไฟมาจากบ้านพ่อเลี้ยงช่วงหลังไม่มีเงินก็จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้าง
ค่าไฟก็เจ็ดแปดร้อยแต่พ่อเลี้ยงทวงทวงบ่อยทวงถี่
ครอบครัวเขาเขาบอกว่าเขาใช้น้อยกว่าบ้านพ่อเลี้ยงอีก
ทำไมมาทวงเขาจังเลยเงินแค่นี้
ตัดสินใจไปซื้อปืนจากวัยรุ่นในหมู่บ้านอ่า
นี่ไงคะประเด็นตรงนี้บอกไม่มีเงิน
ไม่ได้จ่ายค่าไฟเลยโกรธพ่อเลี้ยงที่มาทวงค่าไฟ
แต่เอาเงินจากไหนเนี่ยหมื่นนึงไปซื้อปืนมายิงพ่อเลี้ยงตาย

ซื้อปืนหมื่นนึงค่ะจากวัยรุ่นในหมู่บ้านค่ะ
ก่อเหตุยังไงวิธีการก่อเหตุเขาบอกแบบนี้นะคะ
ยิงผ่านหน้าต่างบ้านไปโดนพ่อเลี้ยง
ตอนดูทีวีอยู่พ่อเลี้ยงก็ตาย
ภรรยาได้ยินเสียงปืนวิ่งออกมาดูนะคะ

ไม่ได้ตั้งใจจะยิงให้พ่อเลี้ยงตายหรอกบอกแบบนี้ตั้งใจจะยิงแบบเพื่อความ
สะใจเท่านั้นเองแต่มันเข้าไทยทอยพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยง

นี้มานานแล้ว ขู่คนในบ้านด้วยค่ะใครแจ้งตำรวจจะฆ่าทิ้งให้หมดแล้ว
หนี ปมเหตุก็เนี่ยแหละค่ะตัวนางศรีก็บอกว่าก็เรื่องค่าไฟนี่แหละ
เหมือนกับว่าก็จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างอะตัวพ่อเลี้ยงก็เลยไปทวงอะไรแบบนี้นะคะ

ก็บอกได้แต่แค่นี้ ปกติเราเขาเป็นคนนิสัยยัง นิสัย
นิสัยดีบ่ปากดอกบ่กินเหล่ากินยา

มันกินมันบอก กินยามาก่อน กินยามาก่อนมันไปเหตุงาน
คุณผู้ชมคะน้องชายของในเพชรผู้ก่อเหตุนายคำพองให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
เมื่อสัปดาห์ก่อนตัวในน้อยพ่อเลี้ยงไปทวงค่าไฟกับในเพชรจริง
ในเพชรเอาปืนจี้หัวในน้อยมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ
เอาปืนจี้หัวพ่อเลี้ยงมาแล้วรอบหนึ่งแล้วก็บอกว่า พูดแต่เรื่องค่าไฟกลัวไม่ได้เงินหรือไง
คนไม่มีก็คือไม่มีนี่คือปืนที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
คือในคำพองบอกว่าผมมาห้ามในเพชรบอกอย่าทำเลยนั่นพ่อนะ
ในเพชรก็มองหน้าแล้วก็เดินหนีไป
ทีนี้ก็มารู้ว่าในเพชรมีหนี้สินด้วยไปกู้เงินมาหนึ่งหมื่นหกพันบาทแล้วไม่มีเงินใช้คืน
ก็เลยคิดว่าในเพชรน่าจะอยากหนีหนี้ เอาเงินไปซื้อปืนมาก่อเหตุ
ตัดปัญหาหนีหนี้ไปอยู่ในคุก มีแบบนี้ด้วยเหรอคะ ครับ
ฆ่าคนตายคือพ่อเลี้ยงตัวเองเพื่อตัดปัญหาหนีหนี้ตัวเองจะได้ไปอยู่ในคุก
นายคำพองบอกว่า ก็ห่วงพี่นะ ไม่โกรธไม่แค้นพี่
ไปบ่ได้ผมต้องเอาพ่อก่อนแม่นบ่เพราะว่าเขาไปเขาก็เสียเปรียบปืนเนาะแม่นเจ้าเจ้าเขาไปบ่
เบิดทางแล้วก็ยังเอาเงินอ้อยเขามาซื้อซื้อปืนแล้วเรือยังขายเบิด สองสามเดือนเนี่ย แมนเอาเงินอ้อยเขามาซื้อ ปืนนี่โดนไป เพิ่งซื้อ
ด้านนางวิไลภรรยาผู้ก่อเหตุนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าปกติตัวในเพชรอารมณ์ร้อนอยู่แล้ว
ที่ผ่านมาเคยมาร้องไห้แล้วบอกพ่อเลี้ยงทวงค่าไฟอีกแล้ว
ก็เลยคิดกันว่าเออเดี๋ยวจะไปหางานทำเอาเงินมาให้พ่อเลี้ยง
แต่ไม่ทันได้ไปหางานทำในเพชรก็ก่อเหตุนี้ซะก่อน
นางวิไลภรรยาในเพชรบอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจแย่มาก
โดดเดี่ยวมากเพราะว่าย้ายมาอยู่กับในเพชร
แล้วก็ไม่ได้มีญาติพี่น้องที่ไหนเลย
อะไรดีขึ้นมาก็ กับแฟนเราล่ะฮะได้มีโอกาสได้คุยกันไหมว่าคุณไปทำอย่างนั้นทำไมหรืออะไรอย่างเงี้ยได้เจอกันหรือยัง ก็ไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันนะปกติคือว่าเขาทำงานมาเขาเหนื่อยเขาอาบน้ำเขาก็ไปหาซื้อขนมเขาก็มานอนบ้างอะไรบ้าง

ก็บอกว่าลูกกับเมียยังรออยู่
ก็ยังไม่ไปไหนจะอยู่ตรงนี้แหละ

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหา
ตามพรบปืนนะคะเรื่องของการครอบครองปืนเรื่องของการพาปืน
จากการตรวจสอบเนี่ยค่ะปืนก็ไม่ได้มีใบอนุญาต

นี่นะคะแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อไป
ฝากตำรวจตามต่อสองเรื่อง

เพราะว่าในเพชรก่อนก่อเหตุยอมรับว่าเสพยาบ้าไปใช่ไหมคะ
สอง ซื้อปืนเนี่ยซื้อปืนจากวัยรุ่นในหมู่บ้านเนี่ย
ใครคนไหนแล้วขายให้ใครอีกบ้าง
ขยายผลตามต่อให้หน่อยเรื่องของปืน